คุณผู้ชมอีกหนึ่งความคืบหน้าคดีใหญ่ที่หลายคนก็ติดตามกันนะคะ
สำหรับกรณีที่มีผู้ชายคนนึงเมา
แล้วก็ขับรถเบนท์ไปชนกับรถของรองผู้อำกับการกองปราบปราม
จนทำให้ตัวรองผู้กำกับการกองปรับปรามกับภรรยาเนี่ย

และลูกสาวคนเล็กที่นั่งมาด้วยบาดเจ็บสาหัส
มีอาการสมองบวมต้องรักษาตัวอยู่ในไอซียูนะคะ
ล่าสุดค่ะลูกสาวคนโตเดินทางกลับจากสหรัฐอเมริกาแล้ว
แล้วก็พร้อมกับญาติญาติเนี่ยมารับศพพ่อกับแม่ไปบำเพ็ญกุศลแล้วนะคะ
แล้วก็มีความคืบหน้าอาการของน้องคนเล็กด้วย
นางสาวสุภาพิษงามสุวิชากุลหรือว่าน้องพลอยวัยสิบหกปีค่ะ
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกซึ่งเป็นลูกสาวคนโตของพันตำรวจโท
จตุพรงามสุวิชากุลหรือว่ารองตีรองผู้กำกับการสอบสวน
กองกำกับการสองกองบังคับการปราบปราม
และนางนุชชนาธิงามสุวิชากุลวัย สี่สิบสี่ ปีภรรยา
เมาแล้วก็ขับรถเบนท์พุ่งชนเนี่ยนะคะ
มารับศพพ่อกับแม่ค่ะ
ซึ่งทางเพื่อนข้าราชการตำรวจ
แล้วก็เพื่อนร่วมอบรมหลักสูตรนักเรียนนายร้อยตำรวจของพ่อเนี่ยนะ
ในการเคลื่อนย้ายลงศพสองโลงวางคู่กัน
ไปทำพิธีที่สาราห้าทับหนึ่งวัดตรีทศเทพค่ะ
ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณห้าทุ่มครึ่งสิบเอ็ดเมษายนนะฮะ
ถนนทวีวัฒนาการจนาพิเศษแถวนั้นนะครับ ค่ะ
พี่สาวของ นางนุชชนาธิ์ ภรรยาของ พันธบทโทจตุพรนะ
ซึ่งก็เสียชีวิตพร้อมกันนะครับทั้งสามีภรรยา
พี่สาวบอกว่าเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาได้เดินทางไปยังจุดเกิดเหตุ
ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของ พันตำรวจโทจตุพรและนางนุชนาธ

จากนั้นก็ทำการรับศพจากโรงพยาบาลสิริราช
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดตรีทศเทพ
ส่วนอาการของเด็กหญิงพิชยาภางามสุดวิชากุล
หรือว่าน้องแพร่ลูกสาวคนเล็กวัยสิบสองปีที่นั่งรถไปกับคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ซึ่งอาการยังบาดเจ็บสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยนะฮะ
ทาง พี่สาวของนางนุชนาธินะฮะก็คือเป็นคุณป้าแหละนะ
คุณป้าตอบทั้งน้ำตานะครับบอกว่าตอนนี้น้องแพร่ยังรักษาตัวอยู่ในห้องไอซียูนะ
แต่วันนี้ก็รู้สึกตัวแล้วแล้วก็ตอบสนองได้ดีขึ้น
สามารถสื่อสารกันได้ด้วยการเขียนข้อความในกระดาษ
แล้วมีกระดาษข้อความที่น้องแพร่ ลูกสาวคนเล็ก ของพันตำรวจโทจตุพร
แล้วก็คุณนุชนาธิ์ที่เสียชีวิตเนี่ยฮะที่คุณป้ามาให้ดู
ไปหาหลานมาที่ห้องไอซียู แต่ละข้อความที่ น้องแพร่เขียน
กับคุณป้านะครับท่านผู้ชมครับ อ่าอย่างข้างบนสุดเนี่ย
คงจะหมายถึงอะไรสักอย่างที่จะใส่อยู่ที่ตัวเนี่ยแหละเนาะ เป็นเครื่องอะค่ะเนี่ยมันจักรจี แล้ว
ข้อความต่อมาก็เขียนถามอีกไหนป๊ากับแม่อะมีเครื่องหมายคำถาม
ต่อด้วยมันจักกะจี้ ก็คงจะหมายถึงเครื่องมืออะไรสักอย่างของทางการแพทย์ที่อยู่ที่ตัวน้อง ค่ะ
ข้อความต่อมาข้างล่างเนี่ยนะมีคิดถึง แล้วมีคำว่าป้านิด อาจจะหมายถึงคุณป้า คณิษฐานี่แหละ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
จับแพร่ตั้งหน่อย อาจจะนอนอยู่นาน
ใช่ก็อาจจะให้ขยับตัวน้องขึ้นมาอาจจะเป็นท่านั่ง
ปวดหลัง เนี่ยนะฮะ นี่คือสิ่งต่างๆที่ น้องแพรที่บาดเจ็บสาหัส ได้สื่อสารออกมา ค่ะ
แต่ คำแรกเลย แล้วก็เป็นสิ่งที่เขียนย้ำหลายครั้งในการถามก็คือพ่อกับแม่อยู่ไหน
ซึ่งคุณป้าคณิตถาบอกว่า คนในครอบครัวตอนนี้ ยังไม่ได้บอกน้องแพร่
ว่าพ่อกับแม่เนี่ยไม่อยู่แล้ว
เพราะว่ามันคงจะโหดร้ายเกินไปกับสภาพจิตใจของน้องในตอนนี้
ก็บอกแค่ว่า พ่อกับแม่รักษาตัวอยู่แต่ว่าต้องแยกกันรักษาตัวอยู่ยังไม่สามารถมาเยี่ยมได้
นี่คือ หลานคนเล็ก ลูกสาวคนเล็กของผู้ตายทั้งสองคน
ตอนนี้สภาพจิตใจแย่มากครับ
ไม่สามารถตอบคำถามอะไรได้ทั้งสิ้น
ร้องไห้อย่างเดียวร้องไห้ตลอดเวลา
ตอนแรกเราเป็นห่วงคือน้องน้องนอนนิ่ง
แล้วคือตอบสนองโดยการกระดิกนิ้ว
เราก็เลยไม่ไม่แน่ใจว่า
ในความทรงจำน้องหรืออะไรจะกลับมา
สามารถเรียนหนังสือได้ไหมหรืออะไรได้ไหม
แต่นะสองวันที่ผ่านมานี้คือ

เขาพยายามที่จะสื่อสารกับพี่เขา
ทำให้นิดค่อนข้างมั่นใจว่า
ความจำหรือว่าความรู้สึกของเขา

คิดว่าเขากลับมาประมาณ หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะน้องพลอยเนาะ

ผ่านเรื่องที่มันน้องอะไรมั่งเนี่ย
คือยังอารมณ์ยังไม่ค่อยไม่ค่อยคงตัว
แต่ว่าน้องเขียนตอบโต้ได้ก็ก็ดีมากแล้วค่ะ
ซึ่งเราเรียกเรียกกลับคืนไม่ได้

สิ่งที่เราต้องการที่สุดเราต้องการคืนทุกอย่างให้กับหลานเราสองคน
ให้เขาสามารถอยู่ได้แบบถ้าพ่อกับแม่เขาอยู่จะทำให้เขาแบบไหน
คือขอให้เขาชดเชยและเติมเต็มส่วนนั้นให้น้อง
แต่ในส่วนเรื่องของการดูแล นี่คิดว่าคงต้องเป็นญาติที่ใกล้ชิดที่เคย
ดูแลกันมาก่อนจะช่วยเยียวยาเรื่องทางจิตใจให้น้องได้
เพราะว่าเงินคงไม่ใช่ที่จะจะตอบทุกอย่างได้แต่ก็จะช่วยในเรื่องการศึกษาของน้อง
และการดำรงชีวิตต่อไปในอนาคตข้างหน้าได้
เราเคยเห็นแต่ข่าวของคนอื่นนะ ไม่เคยคิดว่ามันมันจะเกิดขึ้นกับครอบครัวเรา
แล้วก็จะหนักขนาดนี้จริงคือมันมันประเมินไม่ได้เลยอะ
มันไม่รู้ว่าเป็นอนาคตของของคนกี่คน แล้วมัน มันมันเยอะแล้วมันมากจริงๆอะ
ฟังจากที่ คุณคณิตถา ป้าของน้องทั้งสองคนเนี่ยนะ ที่เป็นลูกของผู้ตายเนี่ย
ซึ่งผู้ตายก็คือน้องสาวของคุณคณิตถากับน้องเขยเนี่ยชัดที่สุด
คือชัดเลยเหมือนสิ่งที่ผมเคยตั้งข้อสังเกตเอาไว้
ที่บอกว่าจะเป็นทั้งพ่อและแม่ให้กับน้อง
ที่นายสมชายเวโรธพิพัฒน์อายุห้าสิบเจ็ดปีเสียเจ้าของร้านอะไหล่ยนต์
คนเมาแล้วขับแล้วไปชนรถครอบครัวเขาตายไปสองคนพ่อแม่
ลูกคนเล็กเขาบาดเจ็บสาหัสอยู่
นายสมชายหรือว่าพี่ชายของนายสมชายเคยบอกว่าเดี๋ยวดูแลทุกอย่าง
การลงการเรียนการเงินจะรับมาเป็นลูกเป็นหลานดูแลแบบเหมือนเป็นคนในครอบครัวเนี่ย
ผมเคยบอกว่า เรื่องนี้ ต้องให้คนในครอบครัวเขาดูแลกันเองเขาคุยกันด้วยนะ
มันเป็นเรื่องสภาพจิตใจของเด็กสองคนแล้วก็คนในครอบครัวเขาทั้งหมด
ถามเขาหรือยัง ว่าเขาจะรับได้ไหมเขาจะอยู่ได้ไหม กับคนที่ขับรถชนพ่อแม่เขาตายอะ ว่าเขา
เรื่องความรับผิดชอบเรื่องการศึกษาการชดเชยอะไรต่างนานาเนี่ยอันนี้คุณต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว ค่ะ
แต่ยังไม่ต้องยื่นมือเข้ามาว่าจะมาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นคนในครอบครัวเหมือนลูกเหมือนหลานเนี่ย
ตรงนี้ต้องมีสหวิชาชีพยื่นมือเข้ามาช่วยนะ ไม่ใช่อยู่ดีจะมาบอกว่า ไม่เป็นไรหรอก
พ่อแม่ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวมาเป็นลูกเป็นหลานเราเดี๋ยวเราดูแลเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่เรื่อง มาพูด กันง่ายๆอย่าง นี้นะมันไม่ ได้ง่ายขนาดนั้น
แล้ววันนี้เห็นว่าไปเหรอ ใช่ค่ะนายสมชายก็ก็มาร่วมแสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
ที่งานศพด้วยมากราบเท้าแม่ของผู้ตายค่ะขออโหสิกรรมแล้วก็เตรียมที่จะบวชหน้าไฟอุทิศส่วนกุศล
แล้วก็ยังพูดย้ำคำเดิมค่ะประกาศขอเลิกดื่มสุราตลอดชีวิตและจะขอดูแลครอบครัวผู้เสียหายเปรียบเสมือนคนในครอบครัวของตัวเอง
ครอบครัวผู้เสียหาย บอกกับผมว่าเอาไว้หลังจากงานศพพิธีศพเสร็จสิ้น แล้วก็จะมาคุยกัน
ซึ่ง ผมยืนยันแล้วก็พี่ชายยืนยันไปตั้งแต่ต้นแล้วก็จะไม่มีวันบิดพลิ้ว
ซึ่งเป็นวันพระราชทานเพลิง
ผมก็จะขอบวชหน้าไฟให้กับ ผู้เสียชีวิตทั้งคู่
นะฮะก็ยืนยันอีกครั้งว่า
ผมจะเลิกดื่ม แอลกอฮอล์ตลอดชีวิต
แล้วก็จะขอช่วยมูลนิธิ
เมาไม่ขับเหยื่อของมูลนิธิ
ทุกปีขออโหสิกรรมให้ลุงหลาน

ก็จะขอให้ผู้เสียชีวิต

แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงลูกสาวสองคน

ก็คืนนั้นก็ไปไดกอล์ฟกับเพื่อน

ก็ขับรถออกมา ชน ขับรถจะกลับบ้านก็ชนก็เลย

บอกรู้ตัวอีกทีก็คือแอร์แบ็ครถตัวเองทำงาน ค่ะ

แล้วก็เพื่อนที่เคยสอบผู้ช่วยผู้พิพากษาด้วยกันเป็นสิบคนเลย
ให้ครอบครัวดูแลกันไปแต่เรื่องของคดีความเนี่ย
ก็ต้องมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือน้องนะ
เพราะว่าน้องทั้งสองคนเนี่ยยังเป็นเยาวชนทั้งคู่
ก็จะช่วยเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายให้กับครอบครัวค่ะ
เพราะว่าก็ต้องดูเรื่องของคดีความด้วย
ตอนนี้ขอยืนยันว่าทางญาติผู้เสียหายยังไม่ได้เจรจาใดกับคู่กรณีเลยนะคะ
ต้องรอให้เสร็จสิ้นพิธีชาปนกิจก่อน
แล้วแนวทางการเจรจาชดใช้เนี่ยโอ้โห

อย่างที่บอกว่าที่คุณป้าพูดเมื่อสักครู่นี้เลยที่บอกว่า
ต้องชดใช้ให้เหมือนกับตอนที่พ่อแม่เขาอยู่เขาดูแลลูกเขาแบบไหน
ลูกเขาเคยได้รับการดูแลแบบไหน

แม้ว่าพ่อแม่เขาจะไม่อยู่แล้วทุกครั้งเวลาตื่นเช้าไปโรงเรียน
พ่อจะเป็นคนขับรถไปส่งน้องจากพุทธมนตรเนี่ยไปสาธรณ์

ต่อไปนี้น้องจะทำยังไงเพื่อที่จะไปโรงเรียนตรงนั้น

หรือจะมีใครที่จะขับรถไปส่งน้อง

ความเป็นอยู่การกินการใช้ต่างๆน้องคนโตน้องพลอยที่กลับมาจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยน้องไปเรียนแลกเปลี่ยนที่นั่น เป็นโครงการแลกเปลี่ยน ทีเนี้ยจะทำยังไง ครับ อืม
น้องต้องไปเรียนต่อหรือกลับมาอย่างไร

รวมถึงมันมีประเด็นเรื่องของการทำสัญญาปรณีประนอมความด้วย
เรื่องนี้เขาก็บอกว่ามันก็ต้องระมัดระวังนะ
เพราะต้องรักษาผลประโยชน์ของเด็กทั้งสองคนให้มากที่สุดด้วย
ก็อย่างที่บอกค่ะเรื่องนี้ก็จะมีกลุ่มเพื่อนของพ่อของน้องทั้งสองคนเข้ามาช่วยดูแล
ผมถึงบอกไงว่า ฝั่งของผู้ก่อเหตุ
เป็นเหตุแห่งการบรรเทาโทษได้ด้วยนะคะ
แต่นี่ไง ใช่ไหมถ้าคุณทำด้วยเจตนา ด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจ
อันนี้ก็ผมก็ อนุโมทนาสาธุด้วย แต่ถ้าจะนำไปเพื่อเป็นการบรรเทาโทษอะไรพวกนี้
อันนี้ผมผมไม่รู้นะแต่ว่าณขณะนี้ ยังไม่ต้องรีบ
เพิ่งรีบเข้ามาที่ว่าจะเจรจาจะพูดคุยแสดงความรับผิดชอบให้ทางฝั่งผู้สูญเสีย
เขาคุยกันเองในครอบครัวก่อนค่ะกับบรรดาผู้ที่เขาจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้อืม
แล้วเดี๋ยวค่อยไปคุยกันยังไม่ต้องรีบเข้ามาตอนนี้ ใช่ค่ะซึ่งเพื่อนๆก็บอกด้วยว่าเดี๋ยวจะไปดูที่เกิดเหตุร่วมกันด้วย
จะไปดูข้อเท็จจริงกับตาตัวเองเผื่อในอนาคตจะได้นำพยานหลักฐานไปโต้แย้งกับคู่กรณีในศาลเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตอนเนี้ยให้สัมภาษณ์หรืออะไรอย่างเงี้ย
คือก็คือก็บอกตามนี้แหละแต่ในศาลเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
มันมีทนายมันมีการมันมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้เขาก็จะเตรียมทุกอย่างเผื่อเอาไว้ให้หมดแหละ อืม
ส่วนบรรยากาศงานศพของท่านพันธบทโทจตุพรและภรรยาก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นแล้วครับ
ก็เต็มไปด้วยเพื่อนร่วมงานนะเพื่อนตำรวจที่มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากนะครับ

พันธุ์ตำรวจโท อรชรกันชนรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวน
ตุพรบอกว่าพันตำรวจโทจตุพรเนี่ยเป็นคนดีมาก
ก่อนเนี้ยก่อนหน้านี้ตอนหนุ่มเนี่ย ดื่มเหล้า นะ ค่ะ
ก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละก็ดื่มเหล้ากันอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละ
แล้วพอได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นสารวัตรนะ
พันตำรวจโทจรุพรหยุดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทันที อืม
หันมาตั้งใจทำงานเรียนหนังสือเพื่อจะเจริญก้าวหน้าทางด้านกฎหมาย
ก่อนหน้านี้สมัยพันธมตโทจตุพรท่านชื่อเล่นชื่อตี
ตอนนี้จะเรียกกันรองตีรองตีเพราะเป็นรองภูมิกับการกองปราบ
ก่อนหน้านี้สมัยรองตียังเป็นร้อยตำรวจเอกนะ
เคยพูดเล่นกับเพื่อนค่ะเวลานั่งคุยกันอะไรกันเนี่ย
บอกว่าเออเนี่ยถ้าเรากับเมียเนี่ยเป็นอะไรไปเนี่ย
เอาศพสวดคู่กันนะ ตั้งศพด้วยกันนะ
แต่หลายปีแล้วนะ ค่ะ เคยพูดแบบนี้สมัยเป็นร้อยตำรวจเอก
เหมือนคุยคุยกันไว้คุยกันเล่นกับเพื่อน
ซึ่งเพื่อนบอกว่า ไม่คิดว่า ผ่านมาถึงวันนี้
เพื่อนต้องมาทำตามคำที่เพื่อนเคยสั่งเสีย

ก็จะสวดพระอภิษฐรรมสามวันนะครับ
แล้วจะมีพิธีพระทานเพลิงศพ
เสาร์ที่ ยี่สิบ เมษายนนี้เวลา สิบสี่ นาฬิกา

ใช่ค่ะหลายคนก็บอกนะว่าเอออยากจะให้เพิ่มโทษใช่ไหม
เรื่องของการเมาแล้วขับจนทำให้มีคนเสียชีวิต
ให้เพิ่มโทษเป็นเหมือนกับเจตนาค่าทำไมแจ้งไม่ได้

คือมันทำแบบนั้นไม่ได้จริงเพราะว่าในทางกฎหมาย

ว่าเขาเจตนาจริงอยู่มันเล็งเห็นผล

คุณมีสิทธิ์มีโอกาสที่จะทำให้คน

แต่มันยังไม่ถึงขั้นเจตนาในแง่ของตัวบทกฎหมาย
การเขียนอธิบายเนี่ยมันไม่ได้ลงลึกถึงตรงนั้น

มีเพียงแค่การแก้ไขกฎหมาย